เป็นเรื่องของสุนัขจรจัดเขาตั้งชื่อให้เลยว่าเป็นจอมงับน่องนะฮะ
แล้วก็ไปกัดคนแถวนั้นเป็นสิบคนเลยก็อยากจะให้หน่วยงานเข้าไป
แสวงรัตนวัลนะฮะอายุห้าสิบเอ็ดปีซึ่งเธอนั้นขี่รถจักรยานยนต์
ไปซื้อกับข้าวในตลาดสดบขศนะฮะที่ตะกัวป่าจังหวัดพังงา
แล้วก็ถูกสุนัขจรจัดหรือหมาจรจัดนี่แหละนะฮะสีน้ำตาลลายขาวเนี่ยวิ่งมาไล่รถ
แล้วก็งับกัดไปที่ขาเธอจมเขี้ยวเลยครับเลือดไหลเต็มไปหมดมีแผลเป็นรูเลยนะฮะ
ตำรวจตะกัวป่าก็เข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพร้อมกับประสานทีมกู้ภัยสว่างเมคาตะกัวป่า
ไปประถมพยาบาลคนเจ็บหน่อยทำแผลหน่อยแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาล
ชาวบ้านแถวนี้เขาบอกว่าโอ้โหเนี่ยนะมันมีหมาจรจัดตัวนี้นะ
มันเคยไปกัดคนเดินไปเดินมากว่าสิบคนแล้ว
อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาดูหน่อยซิมาจับหมาจรจัดตัวนี้ไปปล่อยให้หน่อย
ไม่อยากให้ไปกัดคนอื่นซ้ำรอยอีกนะครับเนี่ยเดี๋ยวเป็นพิสุนัขบ้าอีกทำยังไง
ขณะที่นายแพทย์สุรัตน์ตันติทวีวรกุลนะครับผู้อำนวยการของโรงพยาบาลตะกั่วป่าก็บอกว่า
ตอนนี้ในพื้นที่ยังไม่พบว่ามีผู้ป่วยโรคพิษสุนัขบ้า
แต่ก็อยากเตือนให้ประชาชนต้องระวังด้วย
เพราะหากรักษาไม่ทันอาจจะถึงตายได้ครับ
ซึ่งหากใครถูกกัดไม่ว่าจะเป็นสุนัขกัดแมวกัด
ต้องรีบทำความสะอาดแล้วก็รีบไปโรงพยาบาล
ฉีดยาป้องกันเอาไว้ก่อนนะครับ